คุณผู้ชมคะในเบรกนี้เนี่ยเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการศึกษา
ก็คือมีทั้งในโรงเรียนแล้วก็มีทั้งในมหาวิทยาลัย

คือมีวัยรุ่นเป็นสิบเลยนะ
เข้าไปใช้สถานที่ในโรงเรียน
เป็นที่เสพยาเสพติดมั่วสุมกัน

แต่ว่าสุดท้ายทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจ

โดยนายพรรณยูมายูน
ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดมหาสารคาม
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันทรวิชัย

ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงเรียนแห่งนี้
หลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาร้องมา

เพราะมีวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมยาเสพติดที่อาคารเรียน
แล้วก็ใช้อาคารเรียนเป็นที่จำหน่ายยาเสพติดด้วย
มากันตลอดเลยตั้งแต่ช่วงทุ่มนึงถึงตีสองทุกคืน
มีวัยรุ่นเป็นยี่สิบกว่าคนเข้ามามั่วสุมกัน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็ไปตามเวลาค่ะหนึ่งทุ่มถึงตีสองใช่ไหมก็เข้าไป
ไปเจอเด็กวัยรุ่นแปดคน
แล้วสองในแปดอายุสิบสี่ปีเองนะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่เขาก็คุมตัวแล้วก็ตรวจปัสสาวะ
ก็พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงทุกคน
แล้วก็มีการตรวจค้นพบปืนปากกาหนึ่งกระบอก
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็แจ้งบอกว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ย
ยาบ้ามันระบาดหนักเหลือเกิน
เจอทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เสพ
คือเป็นที่เอือมระอารวมถึงวัยรุ่นเอง
เขาก็จะไปรวมตัวกันที่อาคารเรียนของโรงเรียนนี้ไปประจำเลย
รอปภหรือว่ายามของโรงเรียนเนี่ยนะ

บางทีเขาก็พกอาวุธมากันด้วย
อย่างที่บอกว่าตอนไปตรวจเจอก็ไปเจอปืนปากกา

ก็เลยร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาตรวจสอบ

พอเจ้าหน้าที่เขามีการเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มได้
ก็นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพนาศรีนวล
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ